ตกเยอะขับรถขับรายิ่งต้องระมัดระวังจริงนะคะ
สจหนังเหนียวซิ่งรถแหกโค้งรอดตายไร้รอยแผลเป็น
คุณผู้ชมเชื่อไหมไม่เชื่อดูภาพค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ไง เห็นหรือยัง เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นักข่าวที่ไปทำข่าว
ไม่ใช่ค่ะนี่คือสจเจ้าตัวขับรถปาเจโร่แหกโค้ง
แล้วนี่ออกมายืนแบบนี้แล้วเห็นที่คอไหมคะ โอ้โห
อย่าใช้คำว่าองค์เดียวให้ใช้คำว่าพวง ครับนี่ตู้พระแล้วล่ะ
ค่ะนี่ค่ะเขาก็เลยเชื่อว่าเป็นพระบารมีพระที่ห้อยอยู่ที่คอนี่แหละ
ทำให้เขารอดตายปฏิหารเห็นสภาพรถไหม
พลิกเนี่ยแบบนั้นเลยค่ะตะแคงอยู่แบบนั้น
จุดเกิดเหตุก็คือทางหลวงชนบทหมายเลขอ่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่
บริเวณโค้งพระธาตุวัดม่วงเจริญราชหมู่ที่สามตำบลบ่อสวกอำเภอเมืองน่านนะคะ
ปาเจโร่สีขาวเอาทะเบียนละกันเพราะหลายคนขอเลยนะคะ
คันนี้แหละค่ะเสียหลักพลิกตะแคงพังอยู่ข้างทางแบบนี้นะคะ
พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็มีคนรีบแจ้งกู้ภัยนะคะ
กู้ภัยรีบลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสองรายค่ะ
เป็นผู้หญิงหนึ่งรายนะคะบาดเจ็บที่แขนส่วนอีกคนหนึ่งเป็นชาย
มีอาการคือลักษณะแน่นหน้าอกแล้วก็เจ็บที่บริเวณขาขวา
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนะคะ
นายกิจจาทองสุกสมาชิกสภาจังหวัดน่าน
แล้วก็เป็นคนขับบอกว่ากำลังขับจากลงพื้นที่
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งโค้งลงเขาด้วย
รถเกิดเสียหลักแหกโค้งไปชนเข้ากับเสาไฟริมทาง
พลิกตะแคงมีผู้บาดเจ็บดังกล่าวส่วนตัวเองโชคดีมากไม่เป็นอะไรเลย
เชื่อว่าเพราะบารมีของหลวงพ่อวัดตันรุ่นหนึ่ง
หลวงปู่ทวดพระสมเด็จที่แขวนอยู่ที่คอ
ก็เลยทำให้รอดมาได้นะคะงานนี้ชาวบ้านไม่พลาด
นอกจากขอดูพระแล้วดูเลขทะเบียนรถเมื่อสักครู่บอกไปแล้ว
ถ้าไม่บอกกันอีกรอบหนึ่งโปรดอย่าโกรธเป็นห่วงคนเจ็บก่อนนะคะ
ไก่ชชิงเก้าสี่สองเจ็ด สองเจ็ดเลขดังด้วยนะอย่าว่าไป